อย่างที่คุณทัศนัยบอกนะคะว่าอีกประมาณสักไม่ถึงเดือนแล้วล่ะ
เราก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกราน
คมนาคมเองเขาก็มีการคาดการณ์ล่วงหน้าเอาไว้เลยนะคะว่า
ประชาชนเนี่ยน่าจะใช้บริการรถสาธารณะมากขึ้นในการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
สงกรานต์ปีนี้ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนเนี่ยประชาชนจะเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะประมาณ สิบห้า ล้านคน
จากปีก่อนอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านคน ถือว่าลดลงประมาณ สอง ล้านคนนะคะ
เพราะว่าช่วงก่อนถึงสงกรานมีวันหยุดยาว สาม วันก็คือวันที่ หก เจ็ด แปด เมษายน
เป็นวันจักรีแล้วก็วันหยุดชดเชยด้วย
ประชาชนบางส่วนก็น่าจะใช้โอกาสนี้ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันไปเลย
ก็เลยมีการสั่งการค่ะให้บริษัทขนส่งหรือว่าบขสและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ความพร้อมในการจัดรถทัวร์จำนวนเที่ยววิ่งแล้วก็เพิ่มขบวนรถไฟให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เมษายน
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางด้วยรถทัวร์แล้วก็รถไฟมากที่สุดค่ะ